มามาเช็คราคาสินค้าในตลาดสดกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมไปดูซิว่าราคาของเนื้อสัตว์วันนี้ปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
เริ่มกันเลยราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้คงที่อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ก็คงที่ที่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อฟอง
เหมือนเดิมราคาสินค้ายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนเนาะคุณผู้ชม
ไปดูราคาของผักกันบ้างซึ่งค่อนข้างมีความผันผวนนิดหน่อย
ผักกัดขาวอยู่ที่กิโลกรัมละเก้าบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสิบสองบาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละสามสิบห้าบาท
และพริกจินดาแดงกิโลกรัมละสามสิบบาทจ้า
ราคาของผักก็ปรับเปลี่ยนขึ้นขึ้นลงเล็กน้อยเนาะคุณผู้ชม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อว่าราคาสินค้าในตลาดจะปรับขึ้นหรือลดลงยังไงบ้าง